สำหรับรถไฟฟ้า ยี่สิบ บาทตลอดสาย
เริ่มที่สายสีแดงและสายสีม่วงติดตามในเช้านี้ต้องรู้
ให้ปรับลดค่าโดยสารรถไฟฟ้าไม่เกิน ยี่สิบ บาทตลอดสาย
และหลังมีมติเห็นชอบปุ๊บมีผลให้ใช้ทันทีครับ
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายสุริยะ
จึงรุ่งเรืองกิจก็เดินทางไปใช้บริการ

โดยมติกำหนดให้รถไฟฟ้ามหานครสายสีม่วง
ช่วงเตาปูนคลองบางไผ่ระยะทาง ยี่สิบสาม กิโลเมตรจำนวน สิบหก สถานี
และรถไฟฟ้าชานเมืองสายสีแดงบางซื่อรังสิตระยะทาง ยี่สิบหก กิโลเมตรจำนวน สิบ สถานี
และช่วงบางซื่อตลิ่งชันระยะทาง สิบห้า กิโลเมตร สี่ สถานี
ค่าโดยสารเริ่มต้นเนี่ยสิบสี่บาทเท่าเดิมคุณผู้ชม
แต่ถ้าเกิน ยี่สิบ บาทก็ยังจ่ายแค่ ยี่สิบ บาทได้ตลอดสายเลยครับ
โครงการนี้จะสิ้นสุดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีหน้าครับ
ยังอยู่ที่เรื่องของรถไฟครับโดยที่ประชุมครม.ได้อนุมัติให้
การรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟทดำเนินโครงการก่อสร้างทางรถไฟทางคู่
ช่วงขอนแก่นหนองคายวงเงิน สองหมื่นเก้าพัน ล้านบาท
ระยะเวลาดำเนินการ ห้า ปี ระหว่างปี หกเจ็ด ถึงปี เจ็ดหนึ่ง ครับ
เป็นการก่อสร้างทางรถไฟใหม่ขนาดหนึ่งเมตรเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งทาง
ขนานไปกับเส้นทางรถไฟเดิมระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร
เป็นทางรถไฟระดับดิน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร และยกระดับ สิบสี่ กิโลเมตร
มีทั้งหมด สิบสี่ สถานีครับ
เป็นการสร้างใหม่ในหกสถานีและเป็นการปรับปรุงสถานีเดิมแปดสถานี
เป็นการเชื่อมเส้นทางขนส่งสินค้าจากสปปลาวและจีนให้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
เรื่องสุดท้ายเป็นข่าวดีของผู้ใช้น้ำมันกลุ่มเบนซินครับ
เช้านี้ตั้งแต่ตีห้าที่ผ่านมาน้ำมันกลุ่มเบนซินและโซฮอลทุกชนิด
ลดลง สามสิบ สตางค์ต่อลิตร ทำให้น้ำมันเบนซินลดลงเหลือราคาลิตรละ สี่สิบห้าบาทหกสิบสี่ สตางค์
โซฮอลเก้าห้า สามสิบเจ็ดบาทแปดสิบห้าสตางค์ โซฮอลเก้าหนึ่งลิตรละ สามสิบเจ็ดบาทห้าสิบแปดสตางค์
อี แปดสิบห้า สามสิบห้าบาทหกสิบเก้าสตางค์ต่อลิตรและ อี ยี่สิบ สามสิบห้าบาทห้าสิบสี่สตางค์ต่อลิตร
และน่าจะมีข่าวดีต่อเนื่องด้วยคุณผู้ชมเพราะว่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานครับ
นายพิรพันธ์สาลีรัฐวิภาค
เตรียมพิจารณาแนวทางปรับลดราคาน้ำมันเบนซิน
เพื่อลดค่าครองชีพให้กับประชาชน
โดยจะเทียบเคียงกับการลดราคาน้ำมันดีเซล สองบาทห้าสิบ สตางค์ช่วงที่ผ่านมา
เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับคนไทยด้วยครับ